เดี๋ยวเราก็ต้องรอดูด้วยนะว่าถ้าเกิดว่าสี่สิงหานี้จะมีการโหวตเลือกนายกใช่ไหม
เพราะว่าทางฝั่งพรรคเองเนี่ยนะบอกว่าเดี๋ยวจะได้ข้อสรุปกันก็คือก่อนวันที่จะโหวตก็คือวันที่สามนั่นเองค่ะ
ทีนี้มาดูหน่อยไหมถ้าสมมติเกิดชื่อเคาะออกมา เป็นชื่อของคุณเศรษฐาท่าทีของสวจะเป็นยังไงบ้าง
สวเราไปคุยกับทั้งสามสวค่ะสวจะเด็ด
สว่างสวกิติศักดิ์สวสมชายแสวงการคนแรกก่อนสวจเด็ดค่ะ บอกว่าตอนนี้นะ ทุกฝ่ายเลย สร้าง story แทงข้างหลังทีพรรคนั้นทีพรรคนี้
แต่สวมีหน้าที่ต้องโหวตเลือกนายก แล้วก็ต้องยึดหลักมาตรา หนึ่งหกศูนย์ น่ะ
ผู้ที่ถูกเสนอชื่อก็ต้องมีความซื่อสัตว์สุจริตเป็นประจักษ์
ไม่ได้มีพฤติกรรมที่ฝ่าฝืนมาตรฐานจริยธรรมร้ายแรง
ถ้าเกิดถามผมนะการเสนอชื่อคุณเศรษฐาเป็นแคนดิเดตของพรรคเนี่ย
ก็ ผมก็ฟังที่คุณชูวิทย์เขาเคยออกมาพูดก่อนหน้านี้แหละ
ว่ามีคนที่เลี่ยงภาษีเอาแล้วถ้าเกิดมันเป็นอย่างนั้นจริงอะ
ผมคิดว่าผมในฐานะสวจะรับรองได้ยังไง
มันไม่ใช่ว่าใครก็ได้ที่ได้เสียงข้างมากแล้วผมต้องยกมือรับรองไปทั้งหมด
คุณเบิร์ต มันต้องเป็นที่ประจักษ์ อ่า ดังนั้นค่ะ อ่า เหตุผลนี้รับฟังได้
ในวันนั้นคุณเศรษฐาเองก็ต้องแสดงวิสัยทัศน์นะ ครับ
แนวคิดเรื่องของการบริหารประเทศและอีกเรื่องหนึ่ง
เรื่อง หนึ่งหนึ่งสอง สรุปว่าจะยังไง

กับอีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องของความซื่อสัตว์สุจริต

อีกคนนึงคือสวกิติศักดิ์รัตนวราหะ

คือสวกิติศักดิ์เนี่ยนักข่าวของเราก็มีการวีดีโอคอลคุยนะคะ
สวกิติศักดิ์บอกว่าขอสวมบทเป็นหมอเดา
จากประสบการณ์ทำงานที่ทำงานด้านการเมืองมาเนี่ยนะ
ถ้านายกมาจากเพื่อไทยเนี่ยแล้วจะมีอะไรการันตีว่า
จะไม่ดึงก้าวไกลมาร่วมด้วยอะ เออแล้วถ้าเกิดว่าเพื่อไทยเสนอชื่อคุณเศรษฐา อ๋อ
ก้าวไกลเองเขาก็ยังไม่ชัดไหมว่าสละหรือว่าสลัดจากเพื่อไทยแล้ว
ถ้าเกิดถามผมผมว่าเพื่อไทยไม่ได้มีทางเลือกอื่นนะ
จึงต้องส่งไม้ต่อให้กับพักอันดับ๓
อันดับสามจำได้ไหมเจ็ดสิบเอ็ดเสียง ภูมิใจ ไทย ภูมิใจไทย
ซึ่งอันนี้จะวินวินทั้งฝั่งเพื่อไทยแล้วก็ภูมิใจไทย
เดี๋ยวใครวิน ใครวิน ใครวินฮะ ครับ หรอ หรอ คือเขาบอกว่า ก้าวไกลเนี่ย ใครวิน
แล้วสวจเดชก็พูดถึงเรื่องการตรวจสอบคุณสมบัติเรื่องซื่อสัตว์น่ะ
เชื่อว่าคุณเศรษฐาเนี่ยจะไม่ผ่านการโหวตหรอก แต่ถ้าเกิดผ่านจริงคงสะบักสะบอมกระแบบคงคงอ่วมอยู่เหมือนกันเนี่ยนะคะ
เลยขอเป็นโหนละกัน ขอเป็นโหนทำนายงั้นก็ฟังสวกิติศักดิ์เลยค่ะ
ส่วนพรรคเพื่อไทยเนี่ยแน่ๆได้เป็นรัฐบาลอยู่แล้วนะฮะ
พรรค ภูมิใจไทยก็ต้องเชิญแน่นอนอยู่แล้ว ตรงนั้นแหละครับผมถึงบอกว่าถ้า เพื่อไทยส่งไม้ไปที่พรรคภูมิใจไทยจริงๆ
ผมจึง อาศัยเป็นหมอเดาบอกว่าช้อยของนายกรัฐมนตรีจะเหลือเพียงสองท่าน
ก็คือท่านอนุทินแล้วก็ ลุงป้อมครับม็อบมีแน่นอนนะครับ
แต่ส่วนสวกิติศักดิ์เนี่ยบอกว่าให้มันเกิดความขัดแย้งเกิดม็อบที่ซอฟที่สุดนะฮะ
ก็คือถ้าหากว่าเพื่อไทยส่งไม้ให้ภูมิใจไทยจริงๆเนี่ยแม้ม็อบจะเกิดเนี่ยก็เอาอยู่ครับ
ก็เอาอยู่ โอ้โห โหนกิติศักดิ์บอกว่า นายกจะเป็นจะเป็นนายกอนุทินไม่ก็นายกประวิตรเฮ้ยอะไรอะ เดี๋ยวเดี๋ยว

คุณผู้ชมด้วยเข้ามาใกล้ๆทีวีเปิดโทรศัพท์ดังๆหน่อย จะ
จะเป็นนายกหนูหรือนายกป้อมเหรอ
ใช่ก็นี่ไงโหนอะ
โหนสวกิติศักดิ์เขาบอกผมขอทำหน้าที่โหน
แล้วผมขอฟันออกมาแบบนี้
ก็นี่แหละคือประชาธิปไตย
แบบไทยที่เป็นผ่านตัวแทน

จบไปแล้วเราเลือกผู้แทนเข้าไปในสภาไง
แต่ในสภาไม่ได้มีแค่สภาล่างอะสิ

คุณผู้ชมก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับสวกิติศักดิ์เขานะ
คือเขาก็บอกว่าเขาไม่ได้ก้าวไก่นะ

แต่เขาวิพากษ์วิจารณ์ในฐานะประชาชน
ก็ถ้าพักการเมืองไปรวมให้ได้เสียงเกินครึ่งหนึ่งเนี่ย

เดี๋ยวเดี๋ยวแล้วก่อนหน้าก็เกินกึ่งหนึ่งแล้วไง
ก็สวเขาบอกพอมันไม่ถึงอะ

ก็ถึงหน้าที่ของสวตามมาตรา
อ๋อ คือกึ่งหนึ่งของเขาเนี่ยหมายถึง ทั้งหมดเลย กึ่งหนึ่งของทั้งสภา
ไม่ใช่แค่ของสภาล่างอย่างเดียวคุณผู้ชม
แล้วคุณสวกิติศักดิ์เนี่ยนะก็ยังบอกว่า
ตัวเขาเองเชื่อว่าพักเพื่อไทยและนายเศรษฐา

สลัดไปเป็นฝ่ายค้านอย่างชัดเจน
จะได้ชัดเจนเนี่ยเพื่อไทยต้องประกาศไปเลย

สวจะได้โหวตด้วยความสบายใจ
และยืนยันว่าก้าวไกลไม่สมควรเป็นรัฐบาลอย่างเด็ดขาดครับ
โหขออีกสักคนนึงละกันค่ะคุณผู้ชม

แต่จะอ่านโพสต์ให้ฟังเลยละกัน
เพราะว่าท่าทีของสวสมชายแสวงการ
พี่เบิร์ตดู เนี่ยเขียนเอาไว้ ครับ เมื่อกี้เธอบอกจะอ่านนะ
เธออ่านให้หมดทุกบรรทัดนะ
บอกว่าอะไรบอกว่าอย่ากังวลใจพวกฝูงไฮยีน่า
คุ้มคลั่งด่าทอสัจจะวาจาอาจารย์หม่อมคึกฤทธิ์

พวกมันเป็นแค่แฮชแท็กหมาเยี่ยวรถภูเขาทอง
แท็กคาถาอาจารย์หม่อม
แฮชแท็กใช้ได้ผลชะงัดแรง

ไฮยีน่าคุ้มคลั่ง
ด่าทอ เออ อ่าอ่าอ่า

คือเมื่อสักครู่เนี่ยสวกิติศักดิ์บอกว่า
นายกเหรอต้องนายกหนูแหละ

และเป็นระดับหัวหน้าพักเลยนะที่เขาเชื่อแบบนี้
คือหัวหน้าพักประชาธิปไตยใหม่ครับ
คุณสุรทินพิจารณ์หัวหน้าพักแล้วก็สอสอบัญชีรายชื่อเนี่ย
คือสืบเนื่องจากพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ
พร้อมด้วยร้อยเอกธรรมนัฐพรมเผาเลขาธิการพรรค
ร่วมกันเดินทางไปทำพิธียกช่อฟ้าอุโบสถ
วัดโพศพลเจริญที่จังหวัดปทุมธานีเมื่อ สามสิบ กรกฎาคม
แล้วพลเอกประวิทย์ก็ยังทำพิธีทิพยมนต์ด้วย
เป็นการเสริมดวงชะตานี่แหละครับ
ทำให้คุณสุรทินพิจารณ์หัวหน้าพัก
ก็เล่าให้กับทีมข่าวไทยรัฐทีวีฟังนะว่า
ป้อมเนี่ยอาจจะมีดวงขึ้นนั่งเก้าอี้นายกเลยนะ

ตกที่นั่งจักรพรรดิหาผู้อื่นมาต่อกรยาก

ยิ่งทำให้บารมีมันยิ่งเสริมเข้าไปยิ่งเพิ่มเข้าไป
คุณสุรทินย้ำว่าพิธีเสริมดวงของบิ๊กป้อม
ได้ยินมาจากปากของพระเกจิอาจารย์
ที่มาประกอบพิธีกรรมเองเลยครับ
ฟังหัวหน้าพักประชาธิปไตยใหม่หน่อยครับ
เพราะว่าดวงของท่านตกที่นั่งจักรพรรดิ
ครับ คนอื่นสู้ยาก
ครับ อาจารย์สมพงษ์อาจารย์สมพงษ์ องค์ไหนเป็นคนบอก
คือ พลเอกประวิตรนี่ดวงท่านจะครบรอบ เจ็ดสิบแปด ปีนี่คือวันที่ สิบเอ็ด สิงหา
ที่โอกาสของพวกเราก็คนไทย ถ้ามีโอกาสอายุมันจะครบรอบก็ไปเสริมดวง
พร้อมกับได้บารมี นะครับ ไม่ได้มีนัยยะอะไร
ก็นี่เป็นเรื่อง ของความเชื่อของคุณสุรทินพิจารณ์นะคุณผู้ชมหัวหน้า พรรคอ่า ครับ
โดยเกจิอาจารย์ที่คุณสุรทินกล่าวถึงนี่เป็นใครล่ะ
ในวันนั้นเนี่ยวันที่บิ๊กป้อมกับ คุณธรรมนัฐไปเนี่ยนะ
แล้วปัจจุบันพระมหามุนีหรือหลวงปู่มหามุนีบวชอยู่ที่วัดป่าปุญญิมิตรที่ขอนแก่นครับ
แล้วพอสอบถามว่าพิธีทิพยมนต์เป็นการหนุนดวงเสริมดวงชะตา
จริงหรือเปล่าแม้จะเป็นพระชั้นผู้น้อยเพราะบวชเพียงหนึ่งสัปดาห์
แต่ด้วยเรื่องพุทธศาสตร์และศาสนพิธีกรรมที่มีความเชี่ยวชาญท่านก็เลยโดนนิมนต์เชิญไปนั่นเองครับ